เรื่องที่ฮือฮากันหน่อยคุณผู้ชมก็คือเรื่องของพญานาค
แต่พญานาคที่จะพาไปดูเนี่ยเขาบอกว่าเป็นพญานาคสุดคิ้ว
สุดคิ้วนี่แปลว่าน่ารักใช่ไหม
แล้วทำไมถึงน่ารักไปอยู่ตรงไหนไปดูค่ะ
คุณผู้ชมไปที่วัดแห่งนี้คือวัดชัยภูมิการามนะคะ
หรือว่าวัดกลางที่จังหวัดอุบลราชธานี
เดี๋ยวนี่คือพญานาคเหรอ?

คือแบบเป็นอีกสไตล์หนึ่งใช่ไหมที่มินิมอลเรียบแต่ก็อะไรแบบนั้น

คือแวบแรกคนก็จะเข้าใจว่านี่คือพญานาคถูกไหม
แล้วก็มาอยู่ตรงราวบันไดแบบเนี้ยเราก็เคยเห็นแต่พญานาคไงที่อยู่ตรงเนี้ย
ปกติจะมีเกล็ดจะมีอะไรหลายอย่างใช่ไหมคะ

แต่นี่เรียบเลยค่ะหลายคนก็เลยมองว่าอุ๊ยน่ารักดี
ดูแล้วก็เรียกรอยยิ้มได้นะคะ
ซึ่งรูปปั้นนี้ค่ะก็อยู่ที่วัดวัดกลาง
เป็นวัดเก่าแก่ของอำเภอเขมราชจังหวัดอุบล
หญิงสาวคนหนึ่งเธอถ่ายภาพแล้วก็มาโพสต์เอาไว้
พร้อมระบุข้อความสไตล์วัยรุ่นนะบอก
นอนเอ็นดูความตาจุด
แล้วก็มีหัวเราะนะคะต้องแปลภาษาวัยรุ่นกันนิดนึง
น้อนเนี่ยนอนหนูไม่โทรเอาอ่างนอนหนูเนี่ย
แปลว่าอะไรแปลว่าน้อง
น้อง เรียกน้องแต่เรียกให้ดูน่ารักน่าเอ็นดูก็จะเปลี่ยนงองูเป็นนอหนู
นอนอะไรแบบนั้นนะคะเขาบอกว่าภาพนี้นะน่ารักมากเลย
พอถ่ายปุ๊บแชร์ปั๊บโอ้โหกลายเป็นภาพไวรัลที่ข้ามคืนก็มีคนมาคอมเมนต์มาดู
เนี่ยหลายคนบอกน้องคือตัวอะไรทำไมน่ารัก ค่ะ
บางคนก็ตั้งข้อสังเกตขำว่านี่หรือคือกายหยาบที่แท้จริงของพญานาคอะไรลักษณะแบบนั้น
เออเอาจริงเหมือนการ์ตูนนะ ผมว่าเหมือนการ์ตูน

เพจอีสานสามฤดูนะคะซึ่ง เพจเนี้ยเขามักจะให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ อ่า
ที่หลายคนเรียกว่าน้อนเนี่ยนะคะเขาบอกจริงมันไม่ใช่พญานาคนะ
แต่มันคือตัวเหราค่ะ ตัวเหรา อ่า เหรอ
ความเชื่อนี้ในไตรภูมิพระร่วงนะคะบอกว่าตัวเหราเป็นสัตว์ในป่าหิมพาน
ลักษณะภายนอกเนี่ยจะผสมผสานกันระหว่างจอราเข้กับพญานาคค่ะ
คือลำตัวยาวคล้ายพญานาคแต่ไม่มีเกล็ดนะ
แล้วก็มีขายื่นออกมาจากลำตัวส่วนปากจะคล้ายจราเข้คือปากยื่นออกมาหน่อย
บางครั้งก็จะคายพญานาคออกมาจากปากด้วยนะคะตามตำนานตัวเหราสามารถอมพญานาคไว้ได้

และตัวเหรานี้นะคะจะทำหน้าที่เฝ้าเชิงเขาพระสุเมนไม่ให้ใครขึ้นไปรบกวนเหล่าทวยเทพและสิ่งศักดิ์สิทธิ์

แล้วก็ปั้นแบบตัดทอนสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปให้เหลือเพียงความงามอันบริสุทธิ์ ก็ถือว่าเป็นอีกศิลปะรูปแบบหนึ่ง ค่ะ
ที่พูดได้เต็มปากเลยว่าหายากมากจริง เอาทำเป็นเล่นข่าวนี้นี่ให้ความรู้นะ
ตัวเฮราบางคนไม่รู้จักนะ แล้วดิฉันเข้าไปดูในดราม่าแอดดิตเนี่ย
จริงแล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องราวของศิลปะรูปปั้นแบบนี้ในหลายวัดนะคะ
เขาบอกว่าศิลปะแบบนี้เรียกว่าศิลปะแบบนาอีฟก็คือพระหรือว่าชาวบ้านในสมัยก่อน
เขาจะสร้างขึ้นมาจากจินตนาการ เอาละนะได้รู้จักตัวเหรา
แล้วก็ได้รู้จักคำว่าน้อง นอนนอน นอนนี่ไม่ได้แปลว่านอนนะ เข้าใจไปนะ